จนถึงขณะนี้ก็ยังคงต้องรอการยืนยันจากทางคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ
ในการกำหนดวันเลือกตั้งสอสอว่าจะเป็นวันไหนนะครับ
แม้ว่าจะวางรถแมพกันไว้ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีนี้
แต่กรกตเองก็ยังไม่ได้ยืนยันชัดเจน
โดยบอกว่าขณะนี้ยังมีปัญหาเรื่องของการจัดทำบัตรเลือกตั้งนะครับ ติดตามจากรายงานครับ ก็ยังไม่มีใครบอกว่าจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนและด้วยเหตุผลอะไรกกตเนี่ยมีหน้าที่สำคัญ ที่จะต้อง
ทำให้เกิดความเชื่อมั่นความเชื่อถือในกระบวนการของประเทศของเรา นะครับท่านมีความรับผิดชอบโดยตรง
ก็ควรจะเร่งสร้างความชัดเจน กลายเป็นความไม่ชัดเจนข้ามปีหลังมีข่าวกระเซ็นกระสายถึงความไม่พร้อมในการจัดพิมพ์บัตรเลือกตั้ง สามร้อยห้าสิบ แบบ
สำหรับ สามร้อยห้าสิบ เขตเลือกตั้งภายใน สาม สัปดาห์ จนอาจกระทบไปถึงวันเลือกตั้งเดิม
ที่ทุกคนเข้าใจตรงกันว่าน่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีนี้
ความไม่ชัดเจนที่ว่ากลับถูกตอกย้ำจากเลขาธิการกกตเสียเองว่า
คณะกรรมการกรกตยังไม่เคยกำหนดวันเลือกตั้ง
เนื่องจากต้องรอให้ประกาศพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งออกมาเสียก่อน
จากนั้นถึงจะออกประกาศกรกตเพื่อกำหนดวันเลือกตั้งได้
ดังนั้นคำว่าเลื่อนเลือกตั้งจึงนำมาใช้ในกรณีนี้ไม่ได้
ถือเป็นปฏิกิริยาที่สวนทางกับฝ่ายปฏิบัติ
ซึ่งเคยรายงานต่อที่ประชุมกรกตช่วงกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
ว่าสามารถพิมพ์บัตรได้ทันทีภายในวันที่กำหนด

เราเรารู้แล้วศักยภาพของโรงทีที่สามารถทำได้
แล้วผลิตได้ capacity สูงมากนะครับ
ล้านใบเนี่ยเขาสามารถทำให้เสร็จภายในเวลาที่เราต้องการได้
หากย้อนกลับไปตรวจสอบที่มาที่ไป
ที่ทำให้คนทั้งประเทศเข้าใจตรงกันว่า
วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์คือวันเลือกตั้ง
มาจากวงหารือระหว่างคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
และพรรคการเมืองที่มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานการประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาในวันนั้นนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ฝ่ายกฎหมายได้เสนอตุ๊กตาวันเลือกตั้งไว้เป็นอาทิตย์สุดท้ายในแต่ละเดือน
คือวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สามสิบเอ็ด มีนาคม ยี่สิบแปด เมษายน
และวันที่ ห้า พฤษภาคม
โดยอ้างถึงความเห็นของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
คาดหวังให้การเลือกตั้งเกิดขึ้นเร็วที่สุดในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
เมื่อสถานการณ์ล่วงเลยมาจนถึงวันนี้
ผู้ที่ออกมาแสดงความกังวลใจ
และพูดถึงประเด็นเลื่อนไม่เลื่อนการเลือกตั้งเป็นคนแรก
กลับเป็นนายพรเพชรวิชิตชนลชัยประธานสนช.
ผมก็ให้ขยับไปหน่อยเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่าเป็นปัญหาทางธุรการแล้วนะ
คือบางอย่างเนี่ยมันก็ไม่อยากจะพูดนะฮะ
เมื่อกกตประกาศไปแล้วถึงเวลานั้นเนี่ย
ตอนนี้มีเสียงเรียกร้องอะไรพิมพ์บัตรอะไรพวกนี้เขาทำได้หรือเปล่า
ความสงสัยจึงถูกโยนไปที่ประเด็นแอบแฝง
มากกว่าขั้นตอนการเตรียมงานของกรกต.
จนสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้ฝ่ายแพ้เลือกตั้งหยิบยกมาเป็นข้ออ้างไม่ยอมรับผล
บใดที่ผู้ทำหน้าที่ควบคุมกติกาและชี้ขาดผลการเลือกตั้ง
ปราศจากความน่าเชื่อถือ